นี่คือป่าจากของไร่จันทรังสีในตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนัง
ซึ่งเจ้าของได้พลิกฟื้นพื้นที่หนากุ้งร้าง
ให้กลายเป็นป่าจากอันอุดมสมบูรณ์
เกษตรกรสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่าง
นำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องใช้และของกินนานาชนิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่คณะทูตานุทูตและคู่สมรสรวม ยี่สิบหก ประเทศ
ได้เดินทางเยือนระหว่างการร่วมโครงการทัศนศึกษา
โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
และสถานที่สำคัญอื่นในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งจัดโดยกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
นางบุษยามัดแลงประหลัดกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
โครงการนี้นอกจากจะมีเป้าหมายเพื่อให้เอกอัครราชทูตและอุปทูตของประเทศต่าง
ที่ประจำอยู่ในประเทศไทย
ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับพื้นที่ ผู้คนและวัฒนธรรมในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว
ยังช่วยเผยแพร่โครงการต่าง
ดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรด้วย
เหตุผลประการหนึ่งก็เพื่อที่จะให้คณะทูตได้มาชม โครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนัง

แล้วที่แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในเรื่องดิน
แล้วก็การบริหารจัดการน้ำอย่างนี้ค่ะ
มีความสำคัญเพราะว่าจะทำให้ชาวต่างประเทศ
โดยเฉพาะผู้แทนทางการทูต
รู้จักและเข้าใจประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญเขาจะได้รู้ว่า

ปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ได้ ทรงมีพระราชกรณียกิจ
ที่ทรง ในด้านการพัฒนา
ให้กับประเทศและประชาชนไทยค่ะ

โครงการนี้ยังเป็นโอกาสเผยแพร่
แลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาระหว่างกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศแถบแอฟริกา

ที่สนใจโครงการพัฒนาชุมชน
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป